โจรโรคจิตขโมยชุดชั้นในนะคะ
ยังเกิดขึ้นที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
แต่สิ่งที่สำคัญคือผู้ชายคนนี้ไม่ได้ก่อเหตุครั้งแรก
เคยทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้งไปแจ้งตำรวจก็จับกลุ่มตัวไม่ได้สักที

มาบ่อยค่ะมาวนไปวนมาเปลี่ยนห้องไปเรื่อย
พฤติกรรมของเขาแบบนี้กล้องวงจรปิดจับไว้ได้อะ
คุณคะคนแบบนี้นี่ฉันอยากมากเลยนะ

จะให้มาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
โอเคเข้าใจชุดข้อมูลทางวิชาการที่หมอเคยบอกว่า
พฤติกรรมแบบนี้มันคือมาจากจิตนึกออกไหม
แต่อยากจะถามไอ้คนที่มันไปทำแบบนี้คือสัมผัสโดยตรง
มันเป็นยังไงเหรอมันถึงต้องมาก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบนี้
จับไปแล้วมันได้อะไรความรู้สึกมันเป็นยังไง

แต่เขาคนนี้น่ากลัวตรงที่ทำวนไปวนมาทุกห้องอะคุณ

ค่ะเขาไม่เป็นอันอยู่อันกินกันแล้วนะคะ
และบางทีมายืนสำเร็จความไคร้หน้าห้องเช่าแบบนี้
นี่ไง เขากลัวว่ามันจะแรงกว่านี้

แต่กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพไว้ได้ทั้งหมดนะคะ
นี่เป็นห้องเช่าในตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะ
เขาก่อเหตุเสร็จขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แล้วจากกล้องเนี่ยนะคะจะเห็นว่าการกระทำของเขาเนี่ย
ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนี่ถือว่านานนะ
การที่เข้าไปขโมยของของใครเนี่ยนะคะ
น่าจะเลือกอยู่ตัวไหนดีตัวไหนชอบตัวไหนใช่เนี่ยนะคะ
แต่เหตุการณ์ล่าสุดที่เขาโพสต์ไว้เนี่ยเกิด
ขึ้นตีสอง ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
ผู้เสียหายคือนางสาวพุทธชาติสลักดำอายุสามสิบสี่ปี
เอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความไว้เลยค่ะ

โดยให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย

จอดอยู่หน้าห้องเช่าก่อนแล้วก็เดินไปขโมยชุดชั้นในของเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ติดกัน
แล้วขโมยไม่พอใจไม่หนำใจ
มาขโมยต่อที่ห้องของเธอ

ชุดชั้นในของตัวเองมันหายไปหลายครั้งแล้ว
แล้วก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดหลายครั้งแล้ว
เจ้าของห้องเช่าเองก็ติดป้ายเตือนไว้ให้ระมัดระวังตัวนะคะ
แล้วผู้เช่าส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ
แล้วถ้านับย้อนกลับไปสองปีก่อน
เธอบอกว่าเคยเกิดเหตุน่ากลัวกว่านี้
ตอนนั้นลูกสาวของเธอนอนเล่นอยู่ที่หน้าห้องเช่า
คนร้ายคนนี้แหละคนเดียวกันเลยค่ะ

วิสาสะเดินผ่าเข้าไปเลยนะเข้าไปในห้องเลย
ค้นเอาชุดชั้นในจากตะกร้าผ้าที่เตรียมจะซัก

จะคือมายืนอยู่หน้าห้องเช่า

เอออะไปฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
ถีนักก็คือ มายืนทำอนาจารหน้าบ้าน ภาพวงจรปิดยังมีอยู่พอได้กับเจ้าของบ้าน แต่ก็ไม่อันหลบไปไปแล้วในมือถือ มันมันมันคือมันหลบไปเองเนี่ยซึ่งกา เห็นนายเห็นชัดเจนเลยมายืนคือเห็นเลยว่า เห็นเห็นเห็นนายได้ชัด
มายืนอาณาจารย์พอว่าที่ได้ได้เห็นนั้นยืนแต่งตัวกันอยู่ในบ้านมีลูกสาว

เธอก็พยายามจะเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้

ก็เลยไม่มีชุดข้อมูลไม่มีชุดหลักฐานอันนั้นนะ
น่าเสียดายเนี่ยนะคะถามว่าเคยแจ้งความไหม
เพราะว่ามันเกิดขึ้นผ่านไปแล้วสองปีเธอบอกเคย
เคยไปแจ้งความแล้วแต่จนถึงตอนนี้สองปีเนี่ย
ยังไม่สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้เลยชาวบ้านเขาอยู่อย่างหวาดภาวะ
เพราะเห็นหน้าชัดเดินเข้ามาประหนึ่งเหมือนเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วอะค่ะ
แล้วสองปีผ่านไปอยู่กันไม่ค่อยจะได้เลยเนี่ยนะคะ
ช่วยแล้วนะคะแกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวตอนนี้จะพยายามติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ให้ได้แล้วก็คาดว่าน่าจะอยู่ในพื้นที่นั่นแหละ
รูปแบบหนึ่งนะคะฝากตำรวจสภอ่าวนางกระบี่ด้วยนะคะ